มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะบุกไปที่บ้านหลังหนึ่ง
ควบคุมตัวสามีพระยาคู่หนึ่งเพราะว่ามียาบ้าครอบครองอยู่อยู่ในบ้าน
แต่กลายเป็นว่าขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังจับกลุ่มตรวจค้นอยู่ในบ้านหลังนั้นนะคะ
มีรถขับมาที่บ้านหลังนั้นมากับสองคนผู้ชาย
มาบอกว่าจ่ายเงินมาเรื่องค่ายาบ้าที่เราซื้อขายกันอะ โอ้โหเลยโดนรวบไปด้วยค่ะ ครับ

นัดซื้อขายยาบ้ากันเวลานั้นพอดี

รวบเอาไว้ได้หมดเลยนะคะรวบตัวได้หมดเลย
นี่คือวินาทีที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม
คุมตัวผู้ชายสองคนนะคะเขาขับรถกระบะมาที่บ้านหลังนี้
อยู่ที่หมู่บ้านหนองม่วงหมู่เก้าอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
เขาบอกว่าเขานัดรับส่งยาเสพติดกันตรงนี้ที่หน้าบ้านหลังนี้
แล้วเป็นจังหวะเดียวกันที่เจ้าหน้าที่กำลังค้นบ้านหลังนี้พอดี
มาได้จังหวะเลยควบคุมตัวทั้งคนในบ้านแล้วก็คนที่ขับรถมานะคะ
คือเจ้าหน้าที่ตรวจค้นในบ้านเนี่ยค่ะบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายประดิษฐ
วัยมาศอายุห้าสิบสามกับนางสาวประพัดคอนแสงแก้วอายุสามสิบหก
เป็นสามีภรรยากันที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นบ้านก็เพราะว่า
ชาวบ้านร้องเรียนว่าบ้านหลังนี้ ขายยาบ้าให้กับวัยรุ่นในพื้นที่
พอไปตรวจค้นเนี่ยนะคะก็เจอยาบ้าจริงมียาบ้าหกเม็ดซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋า
สองสามีพระยาคู่นี้ยอมรับว่าซื้อยาบ้ามาจริงซื้อมาสิบเมตร
ในราคาเจ็ดร้อยบาทเสพไปแล้วสี่เม็ดก็เลยเหลือแค่หกเม็ด
เจ้าหน้าที่ขยายผลเพิ่มก็รู้ว่าเดี๋ยวมีพ่อค้ายาเสพติด
จะมาแจ้งจุดรับส่งยาบ้ากันห้าสิบเมตรให้กับสามีพระยาคู่นี้
นี่นะคะครับก็เลยซุ่มอยู่ในบ้านคือเจ้าหน้าที่ซุ่มอยู่ค่ะ
อ่า ทำเป็นเหมือนว่าสามีพระยาเขาอยู่กันสองคน นี่ค่ะ ครับ
ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนนายอเนกชัยพงศ์อายุสามสิบแปด
นายพงศกรบานแย้มอายุยี่สิบมาตามนัดขับกระบะอีซูซูสีฟ้า
ทะเบียนถอถุงยอยักษ์สามสี่หนึ่งกรุงเทพนี่มาจอดหน้าบ้านค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็บุกไปเลยครับนี่นะคะที่มาจอดเพราะว่าจะมาเก็บเงินค่ายาบ้า
ครับ เจ้าหน้าที่เลยแสดงตัวนะคะแต่สองคนก็กลายเป็นอ้างว่า
เปล่าเปล่าไม่ได้มาส่งยาเสพติดอะไรก็ปฏิเสธพลวันนะคะ อืม

ทีนี้ค่ะก็ต้องตรวจค้นในรถด้วยนะคะในรถกระบะคันนี้
มีปืนลูกโม่หนึ่งกระบอกมีกระสุนสิบเก้านัดมียาไอซ์หนึ่งจุดสองกรัม
ซุกซ่อนอยู่ในช่องเก็บของแล้วก็ที่หลังคาในห้องโดยสารนะคะ
เอาไว้นะคะยัดยาเสพติดเอาไว้ตรงนั้น
สุดท้ายก็รับสารภาพว่าซื้อยาบ้ามาจากกรุงเทพ
แล้วก็ซุกซ่อนไว้ในพื้นที่ตำบลหนองม่วงอำเภอบรบือค่ะ
ก็เลยเนี่ยค่ะถูกควบคุมตัวทั้งหมดเลยนะคะ
ทั้งสี่คนนะคะทั้งสามีพระยาที่อยู่ในบ้าน
แล้วก็ผู้ชายสองคนนี้ที่ขับรถมาหน้าบ้านพอดีนะคะ
ก็ส่งตำรวจสพบรบือค่ะแจ้งข้อหาเสพยาเสพติด
มียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายนะคะ ครับ
ทั้งปืนทั้งกระสุนนี่พร้อมหมดเลยนะ อ่า ใช่ค่ะ